เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารที่มันอร่อยแล้วต้องขึ้นเหนือไปสักหน่อยเพราะว่าอาหารที่ผมจะพูดถึงนี่คือข้าวซอย

ว่าเก่าแก่อยู่คู่เมืองพยาวมานานกว่าสี่สิบปี

เพราะว่าร้านนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ตรงที่เส้นบะหมี่ที่นำมาใช้นะครับ
เป็นเส้นกลมไม่แบน

มีกรอบของเขาที่ทอดมาก็เป็นเส้นกลมด้วยเหมือนกันนะครับ

น้ำซุปจะมีรสชาติที่จี๊ดจาด
กลิ่นหอมเครื่องเทศแล้วก็กะทิเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
สำหรับเมนูของร้านข้าวซอยแสงเพียนเนี่ยนะครับ
มีห้าอย่างด้วยกันเราเล่าให้ฟังก็คือ
มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยซี่โครงหมู
ข้าวซอยลูกชิ้นหมูและข้าวซอยลูกชิ้นเนื้อ

คือมีหมดหมูไก่เนื้อ
ใครอยากทานแบบไหนก็สั่งกันไปได้เลยนะครับ
วิธีการที่เขาเลือกคัดสรรเมนูแล้วก็มาปรุงเนี่ย
พิถีพิถันมากโดยเฉพาะเรื่องของเนื้อน่อง
เขาคัดมาเลยนะครับเอาเนื้อน่องเท่านั้น
และจะทำการตุ๋นเนื้อเอาไว้ข้ามวันข้ามคืน
วันละยี่สิบกิโลกรัม
เรียกว่าตุ๋นกันคืนนี้ก็ได้กินในวันพรุ่งนี้
ข้ามวันข้ามคืนคิดดูแล้วกันเนื้อมันจะยุ่ยขนาดไหน
ส่วนเนื้อไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับป้าเพียนจะเลือกใช้แต่ส่วนของ
เนื้อไก่ติดสะโพกคือมันเป็นส่วนที่นุ่ม

วันละสามสิบกิโลกรัม โอ้โหทำเยอะขนาดนี้จะขายหมดเหรอ ค่ะ

ร่อยแล้วก็ที่สำคัญราคาย่อมเยาว์นะครับ
เพราะว่าขายเพียงชามละสี่สิบบาท
พิเศษขึ้นมาก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงคนในพื้นที่อีกด้วย
เป็นของดีประจำจังหวัดพยาวเลยทีเดียว
สำหรับใครที่ไปเที่ยวจังหวัดพยาวนะครับ
ลองไปแวะชิมกันได้นะครับที่ร้านข้าวซอยแสงเพียร
อยู่ถนนท่ากว้านทางเข้ากวานพยาวครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ไม่มีวันหยุดนะและที่สำคัญโทรไปสอบถามเส้นทางกันได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้
จดกันเอาไว้นะคุณผู้ชมนะติดตามกันได้

บอกเลยว่าได้รับการยืนยันมาแล้วจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการนี้ตัวจริงเรื่องเส้น ถูกต้องครับ
และที่เห็นอยู่นี้นี่คือตัวอย่างน้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ
ที่จะให้ดูกันข้าวเปียกเส้นใส่รากบัวที่ร้านเดอะบัวแล้วก็ต่อด้วย
เตี๋ยวน้ำตกหมูสไตล์บ้านทุ่งเจ้าดังเจ้าเดียวใกล้ทะเลบัวแดง
และนี่ผัดไทยเส้นข้าวกล้องและเส้นหมี่ข้าวกล้องหมูย่างสไตล์อีสาน
ที่ร้านครัวในสวนทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เล่ามาคุณผู้ชมติดตามได้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันเสาร์ที่วันเสาร์นี้สิบเอ็ดนาฬิกา
อย่าลืมติดตามกันได้นะครับพี่น็อตเขาจะพาไปชิมโอ้โหของอร่อยทั้งนั้นเลย
พี่น็อตเนาะได้ทานแต่ของอร่อยตลอดเลย
เราเนี่ยมีหน้าที่อ่านก็อ่านอย่างเดียวจริง
ติดตามดูด้วยวันเสาร์ผมชอบเปิดดูช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
วันเสาร์ไปดูปั๊บเนี่ยเราจะได้ไอเดีย
แล้วเราก็จะต่อเนื่องหิวไง

ไอเดียต่อเนื่องในช่วงของเที่ยงบ่ายจะไปทานอะไรดี

ไทยรัฐทีวีมีรายการดีตลอดทั้งวันแน่นอน